คุณผู้ชมคะทางปรายศนีย์ไทยค่ะ
เตรียมเปิดให้ประชาชนได้ลงทะเบียน

พระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งจะเปิดให้ประชาชนสามารถลงทะเบียนจองได้ผ่านทางออนไลน์ค่ะ
แต่ว่าจำกัดจำนวนนะคะ หนึ่งคนต่อหนึ่งใบเท่านั้นค่ะ
ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ บริษัทไปรษณีย์ไทย เตรียมเปิดช่องทางลงทะเบียน
รับการ์ดที่ระลึกผนึกตราปรายศนียากร พระบรมฉายาลักษณ์ รัชกาลที่ เก้า
ก็วิธีการลงทะเบียนมี สอง ช่องทางค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีสองช่องทางที่สามารถลงทะเบียนจองได้
จากนั้นค่ะกรอกข้อมูลส่วนตัว ชื่อนามสกุล หมายเลขบัตรประชาชน
เบอร์โทรศัพท์อีเมลและที่อยู่สำหรับการจัดส่ง
หลังจากนั้นก็มีการตรวจสอบความถูกต้องกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หลังจากใส่ข้อมูลลงไปเรียบร้อย
แล้วก็กดปุ่มลงทะเบียนเพื่อยืนยันข้อมูล
และรอรับการ์ดที่ระลึกตามที่อยู่ที่จัดส่ง

แต่ว่าจะขอสงวนสิทธิ์ในการลงทะเบียนหนึ่งคน
ต่อหนึ่งการ์ดที่ระลึกเท่านั้นนะคะ

กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปรายศนีย์ไทยบอกว่า
การ์ดที่ระลึกผนึกตราปรายศนียากรพระบรมชายลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมตราประทับที่ระลึกวันที่ สิบสาม ตุลาคม
ซึ่งเป็นวันเสด็จสวรรคตบนดวงสแตม
โดยการคัดเลือกสแตมเพื่อนำมาแจกให้กับประชาชน
ไม่ได้มีความพิเศษในเรื่องรูปแบบ
แต่ขึ้นอยู่กับที่ปริมาณของสแตมที่มีมากพอค่ะ
เราก็เลยไปดูว่าไปรษณีย์ไทยเนี่ย
มีสแตมอะไรที่เหลืออยู่บ้างเหลืออยู่บ้าง
ก็ต้องเรียนตรงๆว่าเป็นของเก่านะคะ
ไม่ใช่พิมพ์ใหม่ เพราะเราไม่สามารถพิมพ์ใหม่ได้แล้วตอนนี้นะคะ
ก็ไปดูแล้วเราก็พบว่าสแตมพระบรมชายลักษณ์
ที่ใช้งานทั่วไปในรุ่นสุดท้าย
ก็คือชุดที่สิบนี่แหละ ก็ยังพอมีเหลืออยู่
แล้วก็มีจำนวนที่ น่าจะแจกให้ประชาชนได้
ก็คือดวงละหนึ่งบาทเนี่ยซึ่งมีมากที่สุดนะคะ
ประมาณ เก้าจุดเก้า ล้านดวงเนี่ย
เราก็เลยคิดว่าถ้าเราเอาดวงนี้มาทำการ์ด
แล้วก็ผนึกสแตมป์ลงไปก็น่าจะแจกจ่ายให้ประชาชนได้
จำนวนมากพอสมควรนะคะอันนี้ก็
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชครองราชย์ตลอด เจ็ดสิบ ปี
มีจำนวนตราปรายศนียากรที่ระลึกทั้งสิ้น เจ็ดสิบ ชุด สามร้อยสี่สิบเอ็ด แบบ
จำนวนผลิตกว่า สองพัน ล้านดวงนะคะ
ซึ่งปัจจุบันเหลือราวหนึ่งแสนดวง
แต่ละชุดถ้าจำหน่ายไม่หมดก็จะไม่จัดทำซ้ำอีกค่ะ
ส่วนการจัดทำตราปรายศนียากรที่ระลึก
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

ทางปรายศนีย์ไทยบอกว่าจะมีการพิจารณาตามโอกาสที่เหมาะสมต่อไปนะคะ